วันนี้ใช่วันดีของคุณหรือเปล่า
ต้องถามกันแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าวันนี้อย่างที่รู้กัน
สลากินแบ่งรัฐบาลประกาศผลกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใครได้รับทรัพย์รับรางวัลอะไรกันไปบ้าง

เจ้าเก่าเจ้าประจำเจ้าเดิมเจ้าพ่อมนศิษย์คำสร้อย

พี่แกบอกผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวเลยว่างวดนี้ถูกจ้า
ถูกพอหอมปากหอมคอรางวัลเลขท้ายสามตัว
แล้วก็ถือลอตเตอรี่เลขดังกล่าวจำนวนสองใบ
ก็ใบละ สี่พัน บาท รับไปหอมปากหอมคอจริงๆแหละงวดนี้ แปดพัน บาท
นอกจากนี้ค่ะเจ้าตัวก็โพสต์ถามอีกด้วยว่า
และไอ้เลขสองเก้าเนี่ยไปขึ้นเงินที่ไหนได้บ้าง

ซื้อเลขบอกกลับตับแตกพนสู
จะกลับได้ยังไงล่ะพี่มันลอตเตอรี่

รางวัลเลขท้ายสองตัวออกเก้าสองนะคะ
ส่วนเจ้าพ่อเจ้าแม่คนบันเทิงคนอื่น
สงสัยจะยังติดงานยังไม่มีเวลาตรวจรางวัลนะคะ
ยังไม่ได้โพสต์บอกข่าวดีกันสักเท่าไหร่
แต่ล่าสุดของล่าสุดพี่อีทโปรงลา

เพราะว่าเมื่อห้าวันก่อนเนี่ยคลอดลูกชายใช่ไหม
น้องนาวาห้องเลขห้องเนี่ย

บอกเลยว่าลูกชายให้โชคนะคะ
ยินดีด้วยนะคะกับรางวัลเลขท้ายสามตัวแปดศูนย์เก้านะคะ

ยินดีกับผู้โชคดีทุกรางวัลด้วยนะคะ
ค่ะใครโชคดีไม่รู้แต่ว่าดิฉันโชคดี
แล้วก็ยินดีด้วยกับคุณเชอรี่นะคะ
ค่ะรู้สึกเป็นเกียรติค่ะวันนี้